นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษตั้งใจจะร่วมฉลองปีใหม่
ด้วยการจุดพลุจุดครั้งแรกมันไม่ติด
คิดว่าพลุด้านเดินเข้าไปจุดอีกครั้งหนึ่ง

พลุมันระเบิดระเบิดใส่หน้าเลยนะคะ
เพราะว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะสุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหว

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพเมืองพัทยากับกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปดูเหตุ
ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะมุงดูเหตุการณ์เยอะเลยทีเดียว
ไปพบศพผู้ตายชื่อว่านายเมคคาเรนแกรี่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีสัญชาติอังกฤษ
ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าเนี่ยมีแผลเวอะเลยนะคะเป็นรอยไหม้
มีเลือดไหลออกจำนวนมากได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะ
พยายามให้การช่วยเหลือเพราะว่ายังไม่ตายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ยื้อชีวิตค่ะปั๊มหัวใจช่วยแต่สุดท้ายไม่ไหวนะคะ
เพราะว่าผู้ตายคือบาดแผลมันใหญ่จริง
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
บรรยากาศแน่นอนนะคะว่าทั้งภรรยาแล้วก็กลุ่มเพื่อน
ก็ร้องห่มร้องไห้เพราะก็ไม่คาดคิดว่าตั้งใจว่าจะมาร่วมฉลองวันสิ้นปีสุดท้าย
สามีก็มาเสียชีวิตนะคะดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานต่อนะคะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมค่ะไปพบพลุขนาดใหญ่ที่ถูกจุดแล้ว
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีมข่าวไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ย
มาร่วมฉลองปีใหม่ ผู้ตายนั่งจุดพลุด้านหน้าร้าน

คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าสังเกตแล้วนะว่าครั้งแรกที่ผู้ตายไปจุดเนี่ย
มันมีควันขึ้นมาแล้วแต่ผู้ตายไม่ยอมถอยออกมา
จนกระทั่งพลุระเบิดใส่เข้าที่ใบหน้าจนกระเด็นล้มไป
คือล้มทั้งยืนนะคะทำกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือคุณวาสนาบอกว่า
พอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีแล้วก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
ควันมันขึ้นแล้วแบบหนูยังไม่เห็นเขาถอยออกแล้วมันก็ระเบิดใส่หน้า อ๋อระเบิดใส่หน้าเลยเหรอ คนไทยต่างชาติแล้วเนี่ย ต่างชาติสัญชาติอะไร อังกฤษเหรอ อ่าก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ ค่ะ
บางทีไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นนะครับ
ผู้ใหญ่บางทีเล่นกับพลุนี่ก็ต้องระวังนะครับ